ทีนี้มาดูคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลค่ะ
เป็นกรณีครูไปตีนักเรียน
ใช้มือตีตีไปที่แขนสองที

แล้วเด็กนักเรียนเป็นลักษณะเด็กพิเศษอะค่ะ ครับ

อืม เนี่ยตีไปอย่างเงี้ย

พอตีไปก็ยืนดูอยู่อย่างนี้ค่ะครูคือเสื้อเขียวนะคะเด็กก็คือที่นั่งอยู่
โซเชียลก็เลยวิจารณ์กันว่าทำไมต้องตีน้องแบบนี้ด้วย
ทำไมไม่พูดกับเขาดี นั่นน่ะสิ
มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยแล้วแล้วคือน้องเขาร้องไห้นะคะ
ก็คือร้องไห้ฟูมฟายโดนครูตีเนี่ยค่ะแต่เราก็เห็นแค่ภาพ
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดอะไรขึ้น
แต่คนก็วิจารณ์กันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม
ครูไม่ควรจะมาตีนักเรียนแบบนี้โดยเฉพาะน้องเขาเป็นนักเรียนเป็นเด็กพิเศษด้วย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนเลยนะคะคุณผู้ชม
โรงเรียนนี้อยู่แถวแถวบึงกลุ่มเป็นโรงเรียนที่สอนตั้งแต่อนุบาล
ไปจนถึงมัธยมก็มีทั้งเด็กปกติทั้งเด็กพิเศษล่ะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามน้องนักเรียนคนนึงที่เขาเห็นเหตุการณ์นี้
น้องเล่าให้ฟังว่าน้องก็นั่งเล่นอยู่
เด็กผู้ชายที่อยู่ในคลิปก็นั่งร้องไห้เพราะว่าถูกครูตี
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ครูตีมันเรื่องอะไร
น้องคนนี้ก็บอกว่าก็เคยถูกตีเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่เชื่อฟังคำสั่งครูค่ะ
คุณครูอะ ครูก็ยืนอยู่ข้างหน้า ข้างหน้า แล้วน้องเขาร้องไห้ไหม น้องร้องไห้ทำ
โดนครูตบ โดนครูตบครูเขาครูเขามาตบทำไม อ๋อเห็นบอกว่าเรื่อง เดี๋ยว ผมก็ไม่รู้
แป๊บนึงครับ เห็นว่าครูเขาเรียกน้องไปกินข้าวใช่ไหม

ผมก็ไม่เห็น

โดนตีครูตีตรงไหนตีแขนตีก้นตีอะไร

เนี่ยก็เป็นสิ่งที่วิจารณ์กันในโลกโซเชียลนะคะ
ถึงเรื่องของการทำโทษนักเรียนนะคะว่า

นายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ไปที่โรงเรียนนี้นะคะ
ก็เรียกตัวคุณครูที่อยู่ในคลิปแล้วก็น้องนักเรียนมาพูดคุย

หลังจากนั้นทั้งครูและน้องนักเรียนที่อยู่ในคลิปเขาก็กอดกันนะคะครับ
กอดกันทำความเข้าใจกัน
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครก็ออกมายืนยันกับทีมข่าวว่า
คุณครูคนนี้ค่ะเขาทำหน้าที่สอนเด็กพิเศษ
แล้วเขาก็สอนเด็กพิเศษเจ็ดแปดปีแล้วนะคะ
เด็กก็รักค่ะเป็นที่รักของเด็กนักเรียนทุกคน
ช่วงเช้าผู้ปกครองของเด็กก็มาพูดคุยทำความเข้าใจกับคุณครูคนนี้เรียบร้อยแล้ว
เรื่องต้นก็เลยสั่งให้ครูคนนี้ไปดูแลเด็กกลุ่มอื่น
แล้วก็จะต้องฟังความจากคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ทำไมคุณครูต้องตีแบบนี้คุณครูเขาบอกว่า
ตีเพราะจะเรียกเด็กไปกินข้าวค่ะ

ก็คงเด็กคงมากินข้าวแล้วก็เรียกไปแล้วก็พอดีน้องเองเนี่ยอ่า
บกพร่องของการได้ยินด้วย นะครับ
แล้วก็ไม่พูดไม่จาไม่ตอบอะไรด้วย
อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน
รายละเอียดผมจริงต้องให้เขาฟังทุกฝ่ายก่อน
ผมไม่อยากพูดออกไปทางนี้นะครับ แล้วส่วนการลงโทษเด็กเด็กที่มีเป็นพิเศษแบบ
ไม่ได้เลยเขาคงหลักการคือไม่ได้หลักการคือไม่ได้
หลักการคือไม่ได้หลักการคือต้องพูดต้องจา
หลักการคือต้องพูดต้องจา
คืออย่างที่ท่านพูดเนี่ยถูกแล้ว

เด็กพิเศษหรือว่าเด็กปกติทั่วไปเนี่ย

คือไปตีขนาดนี้อันนี้มันไม่ใช่ตีในภาวะปกติ

แล้วคือต้องตีอย่างนี้เหรอคะตีแล้วน้องจะไปกินเหรอคะ
แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยกฎของกระทรวงศึกษาธิการจะไม่ให้ครูทำโทษเด็กด้วยการตีเนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็พร้อมให้ครูตีลูก
แต่ต้องตีเหมือนที่เราถูกตีมาตามปกตินะคุณเขียนมาสอน
ต้องสมเหตุสมผลค่ะเพราะว่าเนี่ยคือในคลิปพอตีเสร็จ
ครูก็เดินไปนั่งเห็นไหมคะไปนั่งมองเด็กนั่งร้องไห้อยู่ก็นั่งมองอยู่อย่างนี้ค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ตีก้นโดยไม้เรียวตีขาเพราะว่าผิดระเบียบวินัย
แต่นี่มันตีเหมือนด้วยอารมณ์
มันมีข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามอดีตนักเรียนที่เคยเรียนโรงเรียนนี้นะคะ
เป็นนักเรียนปกติเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการที่จะลงโทษเด็กพิเศษอะค่ะ
ด้วยการใช้มือตีคือตีแขนตีมือแต่ใช้มือของครูเนี่ยตี
เป็นการควบคุมเพราะบางทีเด็กพิเศษเขาจะควบคุมยาก
จากอดีตนักเรียนเนี่ย มันมีวิธีการอย่างนี้ด้วยเหรอ ครับ แล้วก็มีผู้ปกครองเด็กพิเศษ เคยมาเอาเรื่องคุณครูคนนี้เหมือนกันเพราะว่าไปตีเด็ก แต่เรื่องมันจบลงด้วยดี
เพราะว่าทุกครั้งที่ครูตีเด็กเนี่ยครูก็จะพยายามชี้แจงพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
ผู้ปกครองเข้าใจ ตัวคุณครูเองบางครั้งก็ถูกเด็กพิเศษตีเหมือนกัน

ก็เห็นเขาตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะ

เขาจะเป็นคนที่ชอบพูดเสียงดังค่ะเพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องช่วยฟังเขาหูไม่ดีอย่างนี้ค่ะ
ตัวเขาเองเขาไม่ค่อยสมประกอบอะค่ะ
ไม่สมประกอบคือตรงนี้อย่างเดียวหรือว่ายังไง
แล้วก็หน้าเขาด้วยค่ะเขาจะเป็นคนผิดปกติตั้งแต่ส่วนสูงเขาแล้วค่ะแบบ
หน้าก็จะแบนคือแบบดั้งแทบจะไม่มีค่ะเหมือนต้องผ่าตัดด้วยมั้ง
คือเขาสอนกันมาเขาก็รักกันนะคะแบบบางทีครูเขาจะไปกินข้าวอย่างนี้เด็กไม่ให้ไปใช่ไหม
แบบตบหน้าครูเคยเห็นแบบจริงเลยต่อหน้าเลยแบบตบอย่างนี้เขาก็เอออย่าทำครูนะอะไรอย่างนี้
แล้วคุณครูก็ทำยังไงเวลาคุณครูก็ถูกเด็ก
ถ้าถ้าเด็กทำเขาเขาก็จะแบบกอดว่าอย่าทำครูนะมันไม่ดีอะไรอย่างนี้ เขาเขามีตัว
เขามีชื่อแทนว่าอะไรนะแม่ป่ะ แม่อย่าทำแม่นะอะไรประมาณเนี้ย

น้องนักเรียนก็บอกว่าจริงก็สนิทกันระหว่างครูกับนักเรียนที่เป็นเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษก็เคยตีครูเหมือนกันแต่ด้วยความเคารพจริงๆคุณผู้ชมดิฉันไม่ทราบนะว่าเด็กพิเศษเวลาเขาโมโหเขาหงุดหงิดแล้วคุณครูหรือว่าผู้ปกครองจะต้องมีวิธีการควบคุมยังไง ครับ

แต่ว่าที่โรงเรียนลูกชายผมเนี่ยก็จะมีเด็กพิเศษที่มาเรียนปนอยู่
ถ้าเด็กพิเศษที่อาการไม่ได้เป็นมากก็จะเรียนอยู่ด้วยกันร่วมเรียนด้วยกัน
แต่ถ้าเด็กพิเศษมากเขาจะมีห้องมีกลุ่มพิเศษ

ซึ่งคุณครูก็จะบอกเพื่อนอยู่ตลอดว่า
เพื่อนอาจจะมีบางทีมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์คงไม่ได้อันนี้เราก็ต้องเข้าใจกัน
แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินข้อความที่สื่อความหมายมายังลูกชายผม
หรือว่าน้องเด็กนักเรียนหรือว่าตัวผู้ปกครองว่า
ถ้าเด็กพิเศษมีอาการจะต้องไปตีเขา

มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอมันต้องใช้วิธีอย่างนั้นจริงเหรอ
ตอนนี้ก็เลยตั้งคณะกรรมการสอบนะคะ
การศึกษาบึงกลุ่มก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ว่าจริงแล้ววิธีการควบคุมดูแลเด็กพิเศษ
มันต้องไปตีเขาเหรอมันเหมาะสมหรือเปล่านะคะ